จากเรื่องราวความน่ารัก
หรือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในเน็ตเรามาดูคลิปหนึ่งดีกว่า

อันนี้ถ้าใครกลัวภาพเหล่านี้ปิดตาไว้นิดนึง
แง้มนิ้วไว้ดูนิดหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับ
ครูผู้ฝึกสอนจราเข้ พลาดท่า ค่ะ
จราเข้งับแขนได้รับบาดเจ็บ
นี่เหตุการณ์เกิดขึ้นในบ้านเราก็คือที่จังหวัดภูเก็ต
ปิดตานี่อืม อืมอะ
คลิปนี้กำลังถูกแชร์สนั่นโซเชียล
จราเข้ในบ่อโชว์งับมือผู้ฝึกสอน
จังหวะกำลังโชว์ให้นักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติ
ภายในบ่อโชว์จราเข้ย่านถนนเจ้าฟ้าตะวันตก
ตำบลฉลองอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต
ทำให้ได้รับบาดเจ็บเนื่องจากเขี้ยวและฟัน

หนุ่มผู้ฝึกสอนที่เคาะร้ายได้หมุนตัวเอง
ไปตามแรงของปากจอราเข้ที่สะบัด

วิธีที่ทำให้หลุดจากอันตรายแบบนี้ได้ต้องหมุนตัวตาม
ถ้าไม่หมุนตัวตามแล้วจราเข้สะบัด
จราเข้หมุนตัวเองเดี๋ยวแขนจะขาดซะก่อน
แล้วก็ผู้ฝึกสอนก็หยุดการแสดงพร้อมกับถูกนำตัว
ส่งรักษาโรงพยาบาลที่โรงพยาบาลมิชชั่นภูเก็ต
จนถึงขณะนี้ยังไม่มีรายงานเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของผู้ฝึกสอนแต่อย่างใด
คลิปดังกล่าวได้มีนักท่องเที่ยวต่างชาติบันทึกไว้ในขณะเกิดเหตุครับ